เข้ามาวงการแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะคะจากบทอาชีในเลือดข้นคนจางคุณผู้
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของวงการบันเทิงไปแล้วนะจ๊ะ
อะรับทรัพย์ตลอดเลยหนุ่มคนนี้นะคะคุณผู้ชม
เจ้าตัวเนี่ยก็ร่วมอยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะ
ก็บอกว่ายอมรับนะว่าใจหายมาก
แต่ก็พร้อมลุยภารกิจที่เหลืออย่างเต็มที่
โดยเฉพาะคอนเสิร์ตใหญ่ในต้นเดือนหน้านี้ค่ะ
แล้วแบบเราพวกเราอยู่กันมาเป็นสองปีมันยิ่งกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน
มันมีทั้งแบบความสุขความทุกข์มีแบบมีแบบเพื่อน
มีมีเกิดมีดับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือน เออมันมี
ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เหมือนแบบทุกคนแบบดราม่าสุดแบบ
แบบคุยกันในกลุ่มแบบเฮ้ย bro เราเราเราจะไม่เราเราจะไม่ไปไหนนะกลุ่มนี้

มันเหมือนมันเป็น plan ของโปรเจกต์มาตั้งแต่แรกเลยแล้ว

เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีจบไปก่อนสำหรับตอนนี้
แต่ว่าถ้าเกิดผลเรียกว่าอะไรอะผลตอบรับหลังจากนี้เป็นยังไง

ว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีละครกับช่องวันอะไรอย่างนี้ครับผมก็
ก็ก็มี plan ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาละค่ะใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มๆนายบายนายยังไงก็ติดตามกันได้เก้ามีนาคมนี้สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่